มาค่ะคุณค่ะเขาว่ากันว่าการคำนวณ

มันอาจจะก่อให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดตามมาเลยนะคะ
อันนี้เรียกคำนวณไหมคะคุณ

หรือกะหรือว่าไม่รู้ว่าตัวเอง
เฮ้ยแล้วหายไปเลย

ตรงเขาเรียกอะไรนะบันไดใช่ไหม

หรือว่ามันคำนวณการกระโดดผิดทิศผิดองศา

ใช่แล้วอันนี้มันเหมือนมันกระโดดอย่างนี้ แล้วดูดิ

เห็นไหมมันกระโดดอย่างนี้
ปกติแมวมันจะกระโดดไปข้างหน้าอย่างนี้ถูกไหม

ถ้ามันอย่างนี้มันก็จะกระโดดแนวนี้

แต่เขาว่ากันว่าสี่เท้ายังรู้พลาด

แล้วนับภาษาอะไรกับเจ้าแมวตัวนี้คุณ

มันมันลื่นไหมใช่ไหมพื้นตรงนั้นมันอาจจะลื่นอะไร ก็ดังตุ๊บอะ ข้างล่างตุ๊บตุ๊บแอก สงสัยจะเป็นแมวมือใหม่